อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นผู้หญิงคนหนึ่งวัยสามสิบสองปีนะครับ
ตกลงไปในแม่น้ำนะฮะอยู่ที่แม่น้ำบางประกงนะฮะ
แต่ว่าโชคดีมันมีกอผักตบชาวาเยอะ
เธอก็รอดแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่ต่อหม้อของสะพานร้องขอความช่วยเหลือครับ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยหน่วยกู้ภัยของฉะเชิงเซาแล้วก็ตำรวจสพเมือง
ฉะเชิงเซาก็ไปช่วยผู้หญิงคนนี้พลัดตกลงไปในแม่น้ำคือสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ก่อนหน้านี้ตัวเธอเองเป็นคนโทรศัพท์เข้าไปแจ้งเองนะ
แจ้งที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาว่ากำลังติดอยู่ที่ต่อหม้อของสะพาน
อยู่ที่ริมเขื่อนริมแม่น้ำกู้ภัยก็ไปค้นหากันสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอ
ไม่เจอสักทีคิดว่าเอ๊ะมีคนโทรไปแกล้งหรือเปล่าโทรไปก่อกวนหรือเปล่าก็เลยยกพวกกันกลับไป
เพราะว่าตอนไปดูสะพานมันก็ไม่เจอดูทุกต่อหม้อแล้วก็ไม่เจอนะฮะ
จนมีชาวบ้านเขาเดินเล่นอยู่ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยรีบโทรกลับไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเจอครับ
มีคนเจอนะฮะไปเจอนางสาววรรณภาอ่ำศรีอายุสามสิบสองปีไปเกาะอยู่แน่นเลยกับต่อหม้อสะพาน
ร้องไห้ร้องห่มด้วยความหวาดกลัวเพราะน้ำมันกำลังขึ้น
เธอต้องมุดเข้าไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดลึกที่สุดและทำให้คนมองไม่เห็น
ก็เลยมีการประสานเจ้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองฉะเชิงเซาที่อยู่ใกล้เคียงครับ
นำห่วงยางพร้อมกับเสื้อชูชีพไหว้เข้าไปไปหาเธอและช่วยกันประคองพยุงตัวออกมา
แวกกอผักตบชาวาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยเธอก็ร้องไห้ร้องห่ม
แล้วก็ตอนนั้นน้ำมันหนุนพอดีคุณผู้ชมน้ำทะเลหนุนทำให้อยู่ลึกมาก
เธอก็เข้าไปเกือบในสุดของด้านในของระเบียงเขื่อนทำให้คนมองจากด้านนอกก็ไม่เห็นนะครับ
ช่วยมาได้เธอไม่ยอมพูดไม่ยอมให้การใดว่าพลัดตกไปได้อย่างไร
เอาแต่ร้องไห้ร้องห่มทำให้ยังไม่ทราบเลยว่าเธอนั้นพลัดตกลงไปหรือเธอกระโดดลงไปเอง
ก็ยังต้องรอสอบปากคำก่อนนะยังไงก็ต้องระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ